พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการ

ทุกวัย สนับสนุนโดยธนาคาร
กรุงเทพ ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมค่ะกับรายการทอล์กทะลุดาวกับเราทั้งหมดสามคน
ซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้

หลังเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นเขาสักเท่าไหร่

นักร้องนักแสดงพิธีกรนักกอล์ฟนักแข่งรถ

แต่หลายคนนะฮะที่เขาบอกว่ามาทำงานเบื้องหลัง
ส่วนใหญ่จะลงจะรวยจะตั้งหลักได้
แต่ คนคนนี้ทำงานเบื้องหลังแล้วจนฮะ
นี่ไงต้องบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา

บ้าทำงาน
ด้วยความบ้านี่แหละเขาทำเยอะเกินไปหรือเปล่า

นั่นก็คือว่าครอบครัวทั้งภรรยาทั้งตัวเขาก็ตัดสินใจที่จะแยกทางกัน
วันนี้ต้องบอกว่าขอคุยทอล์กให้ทะลุทะลวง

เออเอาเป็นเมื่อกี้พูดผิดไหมพูดผิดหรือพูดถูก

กายก็เพิ่งดีขึ้นครับ

พี่อ่ำเป็นคนที่ทำรายการทีวีเป็นเจ้าของรายการทีวี

แต่ไม่สำเร็จเพราะว่าไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว

มีคน มากไปวนวกวนไป

อย่างรายการที่ก่อนก่อนที่จะมีปัญหาเรื่องครอบครัวเนี่ยครับ
ค่ะ ก็คือทีวีดิจิตอลเนี่ยเขาประมูลกันอยู่

ผมก็เลยวางแผนไว้ว่าเราจะมีรายการให้เลือกหลายรายการ

ประมาณ สิบแปด สิบเก้า รายการ นะครับ ค่ะ

แต่ละรายการเนี่ยกว่าจะมาเป็นรูปแบบได้
ผมก็ต้องเอารายการนี้กลับมาซ่อมมาเติมมาเสริมอะไรเข้ามา

ย้ำคิดย้ำ ทำ เอ อ
พยายามจะเอาของเก่าๆกลับมาใหม่
คือพยายามทำให้ดีขึ้น
ทำให้ให้ให้แตกต่างจากที่เขาทำกัน
แต่บางทีแตกต่างจนบางทีเราเข้าใจอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เข้าใจ
เราก็กลับมาทำใหม่ให้เขาอะไรอย่างนี้
ก็เลยเริ่มกลายเป็นวกวนวนไปวนมาอยู่กับเรื่องเดิมๆหลาย ๆ เรื่อง

คือเราก็หวังว่าอันนี้ก็คงน่าจะเป็นเรื่องของการที่จะทำให้ใครรอบข้างได้สบายกันอะไรอย่างเงี้ยครับ

นึกถึงว่าวันเวลามันสำคัญ
โดยลืมนึกถึงอย่างที่พี่ว่าว่าเขาไม่ได้ต้องการตรงนั้น
เขาต้องการเวลาเขาต้องการความ ที่ที่เป็นครอบครัวมากกว่าการที่ได้ตรงนั้น

เขาพาลูกไปนะเขาพาลูกไปทำเล็บ
แม่ไปส่งพ่อไปรับไปนั่งเฝ้าลูกทำเล็บ
ริงสักพักหนึ่งพ่อแม่เดินเข้ามาคู่กันไปกินข้าวกันมาละคุยกันแล้วก็มารับมารับลูกสาว

นี่ก็ยังคุยกันอยู่ถามว่ามาทำอะไรถ่ายเสร็จหรือยัง
อะไรเงี้ยครับก็ตอนแรกว่าจะไปนัดเอาครีมทาหน้าของคุณจอยที่เขาทำตอนนี้ครับ

ตอนนี้กำลังมีคำถามว่า ทำไมคู่รักที่หลายๆคนอิจฉา ครับ

เห็นการเจริญเติบโตของครอบครัวเขาตลอด สิบสาม ปี
เป็นเพราะอะไรถึงได้มาพบกับจุดที่ต่างคนต่างไปกันคนละทางแบบนี้
แต่พ่อหมอลักษณ์บอกว่าก่อนเข้ารายการนะฮะ ครับ

จะอย่างไรทอล์กทะลุให้ทะลวงถึงดวงดาวช่วงหน้าสักครู่ค่ะ

พี่อ่ำถึงเป็นเกาถึงขนาดขยับตัวไม่ได้
อาทิตย์ที่แล้วนี่เดินอยู่ประมาณเก้าละคืบอะครับ
จนถอดใจว่าชีวิตมันจะหาไม่แล้วนะ
แสดงว่าสองปีที่โดนลาหูนั่นน่ะถึงขนาดขั้นล้มเลยเหรอพี่ มัน
คือมันมีอารมณ์ท้อมันมีมีอารมณ์ที่แบบ มีแบบเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว เรื่องขนาดนี้มึงอยู่ไม่ได้แล้ว มีไหมมีไหม ในดวงนี่มันชัดเจนนะแล้วผมก็ยังปรารถนานะวันหนึ่งครอบครัว